ข่าวนี้ก่อนคือปกติเนี่ยเวลาวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกันเนี่ย
เราจะเห็นใช่ไหมโอ้โหอุปกรณ์มาครบเลยอะ
สามสิบ คน แต่ไม่ใช่วัยรุ่นพัทยา ทำไม
เขาบอกว่ายึดวิถีลูกผู้ชายค่ะคุณผู้ชมทำยังไงอะไม่ยกพวกตีกัน
แต่ใช้อุปกรณ์นวมฟันยางมาครบเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กลัวค่ะ
คนอื่นไม่เกี่ยวเดี่ยวได้หมด
เฮ้ยนี่มันเป็นการแบบลูกผู้ชายนะ
มีปัญหาก็แค่สองคนก็ตอบกันสองคนจบ

ลงมีนวมอะไรแบบเซฟตี้ของเขา

มีเชียร์แล้วก็ส่งเสียงสอนด้วยนะ

ไม่มีไม่มีการรุมใดทั้งสิ้นค่ะ
แล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมกลายเป็นภาพนี้นะคะนี่คือบริเวณชายหาดพัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
วัยรุ่นอายุเท่าไหร่อะอายุนามคุณดูจากหน้าตาสิ

นั่นแหละประมาณนั้นเกือบร้อยคนมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
รวมกลุ่มกันจัดต่อยมวยท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
มุงดูกันเยอะเลยนะคะ อันนี้เรียกว่ามวยชายหาดได้ไหม?
ได้ ไม่ใช่มวยคาดเชือกนะคะ ไม่ใช่มวยคาดเชือก
ทั้งสองฝ่ายมีอุปกรณ์อย่างดีเห็นไหมมีนวมด้วย
มีฟันยางด้วยการต่อยมวยครั้งนี้นะเป็นการ
สมัครใจต่อยกันเองหากเหนื่อยไม่ไหวก็ยอมแพ้ไป
หรือหากล้มเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครเข้าไปซ้ำเติมนะคะ

มีพักพวกเพื่อนฝูงนั่นแหละคอยตะโกนสอน
ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจกันตลอดเลยนะคะ
ทีนี้ เออเออเออนี่แหละค่ะ ศอกนี่
ทีนี้เราไปถามในหลังในหลังเนี่ยคือคนที่ต่อยเนี่ยนะคะ
บอกว่าเขาไม่ได้เรียนหนังสือแต่ว่าซ้อมมวยอยู่ที่ค่ายแห่งหนึ่ง
ก่อนที่จะมาดวนกำปั้นกันแบบนี้จู่กลุ่มวัยรุ่นมารวมตัวกัน
โดยไม่ได้นัดหมายแล้วมีการเขม่นกันเอาล่ะทีนี้ทำไงอะ
ตัดสินใจวิถีลูกผู้ชายถามเลยตัวต่อตัว

มีดปืนมา
องปืนมีดมาเต็มเลยอันนี้ไม่ต้องค่ะ
ในหลังนี่คือคนเสื้อกล้ามสีดำใช่ไหม ใช่
ต่อยกันเสร็จปุ๊บคุณรู้ไหมวิถีลูกผู้ชายอะนี่แหละลูกผู้ชายตัวจริง
ต่อยเสร็จปุ๊บขอโทษกันด้วยนะอ๋อเหรอเออขอโทษขอโพยกันด้วย
และก็ไม่มีการโกรธกันใดทั้งสิ้นเลยนะคะเออจบนะคือเอา
คือมันดีในมุมที่ว่าคือจบตรงที่เขาไม่ต้องยกพวกตีกัน
ไม่มีอาวุธไม่มีอันตรายร้ายแรงถึงขั้นแก่ชีวิต
แต่อีกมุมนึงถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่อยากให้เกิดการเขม่นกันเนอะ
ใช่ อย่าไปท้าตีท้าต่อยกันเลย ใช่นะคะ ความรุนแรงไม่ใช่การแก้ปัญหานะคะ อืม ครับ นะคะ